บอกหยุดยาวทั้งทีพวกเองจะไม่หยุดตีกันซะหน่อยเหรอนี่

แก๊งบางย่าแพรกกับแก๊งซอยโรงพยาบาลค่ะ
นี่ อายุนี่คือเยาวชนนะคะ
มีคนหนึ่งถูกฟันเข้าที่คออาการสาหัสค่ะ
ตำรวจสพสำรงใต้ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขากลัวไปหมดเลยเพราะมันมากันอาวุธครบมือมากนะ
ระเบิดปิงปองก็มีมีดง้าวปืนมาหมดเลย
รถชาวบ้านได้รับความเสียหายด้วยนะคะเศษหินเศษแก้วก็กระจายอยู่เต็มพื้นไปหมด
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีคนเจ็บสองคนอายุสิบสี่ทั้งคู่
คนนึงนี่เจ็บหนักเลยเพราะโดนฟันเข้าคอนะคะอาการสาหัส
อีกคนถูกฟันที่นิ้วกับแขนข้างขวาค่ะอย่างที่บอกเป็นคู่อริกันสองแก๊ง
แก๊งเด็กวัดบางยาแพรกกับแก๊งเด็กซอยโรงพยาบาล
เห็นว่าท้าทายกันทางแชท มีแชทไหมคะ
เห็นบอกท้าทายกันทางแชทค่ะ แล้วคนที่เล่าให้เราฟังอันนี้นี่
นี่นี่คือเหมือนมีการส่งคลิปท้าทายกันอ๋อนี่ไง
อ่านี่ไง กดผิด กดว้าวทำจุดจุดจุดอะไร กดผิดครับพี่ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ยอยากลองของแข็งปะล่ะเดี๋ยวกูไปแน่ผมจะรอ
น่ะก็คือท้ากันผ่านแชทอะแล้วออกมาต่อยออกมาตีกันจริง
คนที่เล่าให้ฟังเป็นน้องผู้หญิงนะคะอายุสิบสี่เหมือนกัน
เป็นหนึ่งในแก๊งค่ะอืมบอกก็ฝั่งเด็กซอยโรงพยาบาลอะ
ส่งคลิปมาท้าทายก่อนกลุ่มเธอวัดบางย่าแพรกมีอยู่เก้าคน
ซอยโรงพยาบาลมีแปดคน พอท้าทายนัดแนะกันได้เนี่ยนะ
ฝั่งนู้นขี่รถมาสี่คันเอามีดเอาง้าวเอาปืนเอาระเบิดปิงปองมาด้วย
แล้วเขาปาระเบิดใส่พวกเธอก่อนแต่ระเบิดเขาไม่ทำงาน ครับ
ตัวเธอเนี่ยตัวเธอเนี่ยเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้
ก็เลยหยิบระเบิดปลากลับไปและอีกฝ่ายก็วิ่งมาฟัน
แต่ไปฟันโดนเพื่อนเธอค่ะ
ตะโกนท้าทายกันเหรอ ค่ะแล้วทีนี้เขาก็มาจอดตรงนี้
หนูมาซื้อของพอดีทีนี้มันก็มาตีกัน
ทีนี้หนูก็มันปลาระเบิดมาแต่ไม่แตกหนูก็เลยหยิบ
แล้วก็ปลาใส่มันปลาใส่ปลาใส่หนูนี่แหละ ปลาใส่เราหรือปลาอะไร
ปลาระเบิดใส่เราแต่ว่ามันไม่แตกหนูก็เลยหยิบมาปลาใส่มันกลับ
ในนี้หนูเดินไปตรงนั้นไอ้หมามันก็จะฟันหนู
หนูก็เดินถอยหลังมาทีนี้มันเหมือนจะฟันมั้ง
แต่ว่ามันก็ไม่สั่นมันเหมือนมันง้างเฉยอะ
มีชื่อไอ้หมาออกมา ไอ้หมานี่เป็นฉายาของคู่อริ อืม
เมื่อกี้ก็จะเห็นในแชทนะที่บอกว่าผมพูดเล่นเฉยพี่ม้าแล้วนั่นน่ะ
อะจำชื่อหมาไว้ก่อนนะคะ
เราได้คุยกับชาวบ้านที่นำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
เห็นเด็กแถวบ้านออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วอยู่ก็วิ่งกรูกันมาเหมือนโดนไล่
แล้วก็เห็นน้องคนเจ็บมายืนคุยกับกลุ่มคู่กรณีแล้วชุลมุนกัน
ฟันกันเสร็จก็ขี่รถหลบหนีไป
เขาก็เลยรีบไปดูน้องที่ถูกฟันแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนี่แหละ
ตอนนั้นน้องเขาโดนฟันบริเวณไหน ระวัง คอตรงลูกลูกกระเดือกเลยใช่ไหมตอน นั้นอาการน้องเขาเป็นไงยังมีสติไหม ต้องเอาตรงนี้ลง มานี่ครับกับถึงลูกกระเดือก ยาว
คือว่าเขาเดินมาเดินมาจับคอจับคอปุ๊บเหมือนก็จะล้ม
เดี๋ยวน้าพาไปพาไปหาหมอขอดูแผลหน่อย
พอเห็นแผลผมก็เลยเอาเสื้อแปะเข้าไป
พอแปะปุ๊บก็เอามอไซค์

หนึ่งในแก๊งของฝั่งบางย่าแพรก
ซึ่งก็เป็นแก๊งฝั่งคนเจ็บอะนะคะ

ก็เลยแชทท้าทายกันจนเกิดเหตุขึ้นหมาในที่
นะคะ ชื่อม้า ม้าค่ะ หมา ในม้าเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปี ชื่ออะไรนะฮะ อ๋อชื่อม้า แต่ฉายาคือหมาอ๋อ

ผมเนี่ยออกไปช่วยน้องไม่ได้เอาอาวุธอะไรไปเลย
แต่ฝั่งนั้นยกพวกมารุมกันเกือบสามสิบคน
นี่คือม้าหรือที่ในคลิปเรียกกันว่าหมานะคะ
เกือบสามสิบครับเขาแห่กันมาเลยครับ
แล้วระเบิดมีดปืนอะไรเราเราได้ พกไปไหมไม่มี

ไม่ได้มีพกไปเลยครับ

ระเบิดฟักปืนแล้วก็ง้าว

ก็คือไม่ได้สู้ครับคือว่า
ช่วยน้องแล้วก็ออกมาเลยครับ

หมานี่น่าจะเป็นแก๊งซอยโรงพยาบาลครับ
แต่ฝั่งคนเจ็บแก๊งวัดบางย่าแพรกบอกว่า

หมาบอกว่าโอ้โหผมไม่ได้เอาอาวุธอะไรกันไปเลย
ฝั่งนั้นต่างหากที่มารุมกันสามสิบกว่าคน

ติดตามทั้งสองแก๊งมาสอบปากคำเพิ่มเติม

ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องอายุสิบสี่ที่ว่าโดนฟันเข้าคอเนี่ยล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะแต่ต้องดูแล
ความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดส่วนน้องอีกคนนึงที่ว่าโดนฟันที่นิ้วกับแขนขวา
เนี่ยกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว ชาวบ้านฝากบอกว่าคุณตำรวจช่วยหน่อยเถอะ หยุดยาวทั้งทีเนี่ยเขาตีกันไม่เลิกเลย
คุณตำรวจลองกวดขันในเรื่องการตรวจตราให้มากขึ้นได้ไหม
เพราะว่ามันตีกันบ่อยเหลือเกินตกดึกมันมาแล้ว
เสียงมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์แววมาอย่างดังเลยค่ะ

เหมือนว่างอะออกมาตีกันเป็นประจำ
คือเอาจริงก็ห่วงทั้งตัวคนก่อเหตุกันเอง
แล้วก็ห่วงชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นด้วย
รวมตัวทำสิ่งดีที่เป็นประโยชน์ดีกว่านะครับ